โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้กรยศขอให้รีบคืนเลยนะคะ

เขามีการ ยืดระยะเวลา
แล้วก็มีการออกมาตรการจูงใจต่างนานา
ล่าสุดก่อนหน้านี้เขามีการออกมาตรการ

แล้วจะได้ลดเบี้ยประกันเบี้ยปรับถูกไหมคะ

มันจะสิ้นสุดที่สิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ

หลังจากกรยศออกมาตรการจูงใจ
เปิดโอกาสให้ผู้กู้ยืมที่ค้างชำระหนี้
และมีเบี้ยปรับทุกกรณีมาชำระหนี้

ในอัตราร้อยละแปดสิบห้าของเบี้ยปรับอะคุณเยอะมากอะคือไม่รู้จะลดอะไรให้มากกว่านี้แล้วเนี่ยนะคะมาตร

คือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ
กยศก็ขอเชิญชวนผู้กู้ยืม

รีบมาชำระหนี้ปิดบัญชีกันเถอะ
ภายในสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาตามเงื่อนไขที่กำหนด
เพื่อตัวเองจะได้รับสิทธิ์ลดเบี้ยปรับตามมาตรการดังกล่าว
คือเบี้ยปรับเนี่ยลดได้ร้อยละแปดสิบห้าของเบี้ยปรับทั้งหมดเลย

แล้วก็ที่สำคัญที่อยากให้มาชำระหนี้
หนึ่งนอกจากจะเป็นการปลดหนี้ของตัวเองแล้ว
คุณจะได้ช่วยส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษารุ่นน้อง
คือเงินตรงนี้มันเป็นเงินกองทุนที่เขาเอามีไว้
เพื่อสำหรับคนที่อาจจะไม่มีทุนการศึกษาในการเรียน

ก็อาจจะไม่เพียงพอต่อเด็กรุ่นต่อไปที่เขาอยากจะมากู้ยืมไง
ใครที่กู้ยืมและค้ำประกันที่ต้องการปิดชำระหนี้ปิดบัญชี
รับส่วนลดเบี้ยปรับย้ำนะคะ
แจ้งขอใช้สิทธิ์ลดเบี้ยปรับล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สาม วันทำการนะ
จะได้นัดหมายวันชำระหนี้ปิดบัญชี
ก็ให้ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์กยศ รีบกันหน่อยนะคะ
ก็ย้ำนะใครที่เป็นหนี้กรยาศรต้องคืน
คือคืนเถอะขอร้องคือตอนให้นึกถึงตัวเองตอนที่เราไม่มีเงินเรียน
แล้วเราไปกู้มันดีแค่ไหนที่เงินกองทุนนี้ทำให้เรามีการศึกษา
แล้วก็มีอาชีพมีการทำงานจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหม
ถ้ารุ่นพี่ไม่คืนรุ่นน้องที่เขารอกู้อยู่เขาก็ไม่มีเงินไง
ใช่แล้วคนนะคนที่เขาเคยอยู่ในจุดที่คุณอยู่อะ
แล้วเขาไม่มีเงินแล้วเขาต้องทำยังไง
คนที่ไม่คืนก็ต้องขึ้นศาลนะครับคุณมีประวัติต้องไปขึ้นศาล

ไกลเกลี่ยอย่างไร คือเขามีทั้งระบบผ่อนจ่ายมีทั้งระบบหักจากบัญชีเงินเดือนคือมีหลายระบบมากๆนะคะ